คนในวงการบันเทิงเนี่ยเราแวะเข้าวงการบันเทิงข่าวบันเทิงกันสักนิดหนึ่งนะคะ
คลุมเคลือกันมานานคู่รักคู่นี้เป็นนักร้องยุค เก้าสิบ ยุคเรานี่แหละ

มาจุ๊บทีนึงคุณสอนรามเทพิทักษ์นะคะกับคุณนิโคเทริโอ
ตอนแรกก็คลุมเคลือมาเป็นเดือนแล้วนะว่าสรุปยังรักกันหรือว่าเลิกกันไปแล้วนะคะ
ล่าสุดฝ่ายชายก็คือคุณสอนรามเทพิทักษ์ประกาศออกมาแล้วว่าเลิกกับคุณนิโคค่ะ
มีคนสายสืบเข้าไปส่องเห็นภาพผู้หญิงอื่นในโซเชียลของคุณสอนรามด้วยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงอื่นหรือเป็นใครก็ยังไม่ทราบ
คือเขาเมาส์กันว่าเป็นเรื่องของมือที่สามหรือเปล่าแต่ว่าคุณสอนรามบอกไม่ใช่เขายืนยันแบบนี้นะคะ
บอกว่าความสัมพันธ์ของตัวเขาเองกับนิโคลจบลงตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคม
พยายามดูแลความรักที่มีให้กันพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
แต่ว่าทั้งสองคนไปต่อไม่ได้ด้วยเหตุผลส่วนตัวและไม่ขอชี้แจงในรายละเอียดนะคะ
คุณหนุ่มสอนรามยอมรับว่ามีการพูดคุยกับคนอื่น
เพราะมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้แต่เป็นเรื่องปกติของคนที่ยังไม่มีพันธะอะไร
แต่การเลิกราครั้งนี้ไม่ใช่การคบซ้อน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

ถูก หมายถึงว่าเขาเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้ใช่ไหม อาจจะมีต่อมแอะเอ๊ะอะอะไรหรือเปล่า นั่นแต่เขาบอกเนี่ย instinct คุยกับใครหรือเปล่าหรือยังไง
ของเขาถูกสัญชาติยานของเขาถูกนะ
หากย้อนกลับไปประมาณมิถุนายนปีที่แล้ว
เรื่องราวความรักของทั้งคู่ทั้งคู่
เริ่มจากการร่วมงานในมิวสิกวิดีโอเพลง
อยากหมุนเวลาที่นิโคเป็นคนร้อง
คอเวอร์เพลงของคนอื่นเนี่ยนะคะ
ตอนแรกแฟนก็คิดว่าเป็นคู่จิ้นเฉยไม่มีอะไร
จากนั้นทั้งคู่คบหากันอย่างเป็นทางการ

ฝ่ายชายเคยบอกว่าความรักครั้งนี้คิดไปไกลถึงขั้นงานวิวาเลยนะ

ปิดฉากเรียบร้อยหนึ่งปีค่ะ